ก็ต้องดูการทำงานของผู้ว่ากันหน่อยนะ
เพราะว่าตอนนี้บูรณาการการทำงานกับหลายหน่วยงาน
อีกเรื่องในการแก้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพก็คือ

เมื่อวานนี้มีการพิจารณากับในส่วนของราชธรรมเขาใน
ที่จะนำนักโทษชั้นดีมาลอกท่อระบายน้ำ
ติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

แต่ว่าวันนี้จะขอเริ่มถอดแมสเป็น
ข้อตกลงที่สมาคมทีวีดิจิตอลไปคุยกับกสตช.
เขาบอกว่าถ้ารักษาระยะห่างกันได้และมีฉากกั้นเนี่ย
ถอดแมสได้ ตอนนี้ผมกับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งห่าง
ประมาณสักห้าเมตร อ่าฉะนั้นก็ก็ถอดแมสได้
แต่ว่าก็ต้องยังต้องเฝ้าระมัดระวังคือยังต้องตรวจ เอ ที เค
ก่อนเข้าตึกเป็นประจำอยู่ ฉะนั้นวันนี้ก็จะเริ่มถอดแมส
ทีวีหลายช่องก็จะเริ่มถอดหน้ากากแล้วคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
เมื่อไหร่ยังไงก็แล้วแต่ตามสะดวกไม่ว่ากัน
ปัญหาบางปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คนเราเนี่ยรับรับปัญหาไม่เท่ากัน
คนกลุ่มหนึ่งแก้ปัญหาของเขาเองได้ คนกลุ่มหนึ่งแก้ปัญหาของเขาไม่ได้
มันขึ้นอยู่กับสถานะ ทางการเงินด้วย คนที่มีเงินเอาเงินมาแก้ปัญหาได้
คนไม่มีเงิน เอาเงินมาแก้ปัญหาไม่ได้แต่มันมีปัญหาเดียวเท่านั้น
ยากดีมีจนแค่ไหนร่ำรวยมหาศาลแค่ไหน
ก็มีปัญหาทุกเท่าเท่ากับคนจน นั่นคือปัญหาน้ำท่วมกทม.
แล้วก็ทำให้รถติด คนจนติดบนรถเมย์สามชั่วโมง
คนรวยนั่งรถโรลส์รอยซ์ก็ต้องติดสามชั่วโมงไปไหนไม่ได้เหมือนกัน เท่ากัน
ฉะนั้น การเผชิญปัญหาที่เท่าเท่ากันแบบนี้เนี่ย
มันเป็นปัญหาสาธารณะ ช่วงที่หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
เวลาคนไปทำโพลสอบถามว่าอยากให้ผู้ว่าแก้ปัญหาอะไรมากที่สุด
กี่โพลกี่โพลก็ตอบเหมือนกันว่าอยากให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม กรุงเทพมากที่สุด
เพราะน้ำท่วมทำให้รถติด มาอันดับหนึ่งเลย
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมไปดีเบตเวทีไหนโทรทัศน์ช่องไหน
พอถูกถามเรื่องนี้ก็เสนอแนวคิด ตอบคำถามเหมือนเหมือนกันหมดว่าจะให้ความสำคัญ
กับเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วม วันนี้เราได้ผู้ว่าใหม่แล้ว
และผู้ว่าคนใหม่ก็มารับงานเอาช่วงที่ ฝนกำลังจะมา
ตอนนี้ฝนก็มาเป็นบางวันแต่อีกไม่นานจากนี้ไปเนี่ย
ถึงหน้าฝนแล้ว ถึงหน้าฝนแล้วก็จะต้องเดือดร้อนกันอีกแล้ว
ฉะนั้นเมื่อมารับงานในหน้าฝนช่วยไม่ได้ที่จะต้องเร่งทำงาน
ก็ถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของผู้ว่ากทมและทีมงานที่จะต้องลงมือทำ
แล้วภาพที่เราเห็นก็คือ มีการตอบสนองที่จะเร่งลอกท่อให้เร็วที่สุด
และคาดว่าจะลงพื้นที่ลอกท่อได้ภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
จะลอกได้เท่าไหร่ลอกให้ได้กิโลเมตรห้าร้อยกิโลเมตรแรกก่อน
เอาในช่วงที่ น้ำท่วมมากๆ เอาตรงนั้นก่อนห้าร้อยกิโลเมตร

เมื่อวานนี้เป็นข่าวที่ผู้ว่าชัชชาติจับมือกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์
แล้วก็มีข่าวว่าชัชชาติเคาะจ้างนักโทษ ลอกท่อกทมดีเดหนึ่งกค
ประเดิมห้าร้อยกิโลเมตรแรกนี่ท่านเห็นในจอ
ธิบดีกรม ราชทัณฑ์ ขอดูรายละเอียดหน่อยท่านจะได้เข้าใจ ว่า
อธิบดีกรมราชธรรม ท่านให้สัมภาษณ์ท่านให้ความหวังยังไง
นี่คนที่ยืนอยู่ข้างๆกับผู้ว่าชาติชาติเนี่ย อธิบดีบอกว่าหลังจากนี้เนี่ย
กรมราชธรรมจะคัดเลือกผู้ต้องขังชั้นดีเยี่ยม หนึ่งพัน คน
คัดเอามาจากกรมราชทัณฑ์สิบแห่ง โดยผู้ต้องขังจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด
แล้วต้องสมัครใจที่จะออกมาทำงาน ไปบังคับไม่ได้
แล้วจะต้องผู้ต้องขังจะได้รับค่าจ้างนี่ตรงนี้สำคัญร้อยละเจ็ดสิบ
แต่ก่อนนี้ออกมาทำงานอะไรก็ตาม
แต่ได้ค่าจ้างเนี่ย นักโทษได้นิดเดียว
ผู้ต้องขังได้นิดเดียวนอกนั้นกรมหักเอาไว้
แต่เขาแก้ระบบใหม่นี่ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ฉะนั้นเรื่องที่จะออกมานี่ไม่ต้องห่วงหรอกทุกคนเต็มใจอยู่แล้ว
ฟังที่คุณสมศักดิ์เทพสุธินให้สัมภาษณ์สิครับ
ท่านบอกว่า ผู้ที่ ออกมาทำงานข้างนอกเนี่ย
เขาออกจากเรือนจำมาได้เนี่ยมาทำงานเนี่ย
เหมือนข้าราชการที่มีโอกาส ได้ไปดูงานที่ยุโรปครับ
ออกมาทำงานข้างนอกเนี่ยเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับข้าราชการได้ไปดูงานที่ยุโรป
ฉะนั้นผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยได้ออกมาลอกท่อในกมกทมเนี่ย
เหมือนกับได้ไปดูงานที่ยุโรปหมายถึงข้าราชการนะ
แล้วได้มาออกมาทัศนศึกษาได้มาเปิดหูเปิดตาได้มาท่องเที่ยวด้วย
ฉะนั้นจึงยืนยันว่า ไม่มีใครหรอก ที่จะปฏิเสธที่จะไม่ออกมา
นี่นี่ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์บอก
แล้วท่านบอกว่าเนี่ย ผู้ต้องขัง หนึ่งพัน คน
จะได้จะได้รอกได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อวัน
เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถลอกได้ยี่สิบห้าเมตร
ถ้าพันคนก็ยี่สิบห้ากิโลเมตร ต่อวันอย่างไรก็ตาม
ไอ้เงินติดการติดสัญญาจ้างเหมาเนี่ยตอนนี้ได้แก้ไขปัญหาแล้ว
ไม่มีปัญหาแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องห่วง เรื่อง เรื่องสัญญา
ไม่ต้องห่วงเรื่องความสมัครใจ ผู้ว่าชัชชาติว่ายังไงครับ
ผู้ว่าชัชชาติบอกอย่างนี้ นี่ ท่านต้องฟังหน่อยนะ
ในช่วงระหว่างการลอกท่อ จะขอความร่วมมือ
ประชาชนในพื้นที่ให้ออกมาดูหน่อย เพื่อจะได้รู้ว่าภายในท่อเนี่ยมีอะไรอุดตันอยู่บ้าง
เพราะบางแห่งมีไขมันอุดตันแสดงว่าบ้านเรือนแถวนั้นทิ้งไขมันลงมา
ดังนั้นประชาชนต้องให้ความร่วมมือ ในการตั้งบ่อดักไขมัน
ผมเคยไป ทำรายการทีวี ไปดูการลอกท่อ โอ้โหแล้วเห็นเลยครับว่า
ไอ้ท่อที่มันตันเนี่ยปัญหาที่มากที่สุด คือไขมันที่มันเย็นตัว
เกาะกันแน่นเลยครับ น้ำในท่อนี่เกือบจะระบายไม่ได้เลย

มาจากร้านอาหารประเภททอดทอดทั้งหลายที่ตั้งอยู่ริมฟุตบาท
พวกผัดไทยทำอะไรก็ไม่รู้ที่ที่ต้องใช้น้ำมัน
เพราะว่าพอน้ำมันเหลือใช้แล้วเนี่ยแม่ค้าก็ลาดลงไปในท่อ
ไอ้ตอนที่มันเป็น ยังไม่ ไม่ตกไม่เป็นไขเนี่ย มันไม่เดือดร้อนหรอกครับ
แต่พอมันไปก่อตัวอยู่ในท่อ มันเป็นไขเป็นไขแล้วเป็นก้อน
อุดท่อตันหมดเลย ฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยกันแก้ตรงนี้นะ
สิบชัดชาติก็เอาไม่อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวไขมันที่ไหลลงไปเนี่ย
เทลงไปในท่อ หรือออกมาจากบ้านเนี่ย มันก็มีปัญหา
เขาจึงบอกว่าผู้ว่าถึงบอกว่าเอออยากให้มีท่อดักไขมันหน่อย
มันจะได้ช่วยกันได้ คือปัญหาสาธารณะแบบนี้เนี่ย
คนที่อยู่ในเมืองใหญ่ทุกเมืองทั่วโลกต้องร่วมมือกัน
การแก้ปัญหาสาธารณะเนี่ย เขาจะต้องให้ความร่วมมือกัน
ไม่มีหรอกครับที่ไหนที่อยู่อยู่ขึ้นมามางัดตะแกรงท่อระบายน้ำ
ไปขายอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีที่ไหนบ้านไหนเมืองไหนหรอกครับ
อยู่ไปตัดไฟสายไฟฟ้าเอาลวดทองแดงไปขาย
ไฟดับกันทั้งหมู่บ้านไฟดับกันทั้งตำบล ไม่มีที่ไหนหรอกครับ
ฉะนั้นนี่คือปัญหาสาธารณะที่เราต้องช่วยกัน
เรื่องของการดักท่อไขมันหรือการไม่เททิ้งขยะลงไปในคลองให้คลองมันตัน
หรือการก่อสร้างทั้งหลายเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ว่าเขาขอความร่วมมือ
นอกจากเรื่องการลอกท่อแล้วขอพูดสักนิดหนึ่งว่า
ปัญหาใหญ่ที่ตามมาทุกครั้งที่มีน้ำท่วม พี่น้องของเราที่อยู่ชุมชน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทุลักทุเลทุกปีต้องย้ายของกันทุกปี
หาที่หลับที่นอนกันใหม่ทุกปีเพราะว่าน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมา
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นงานของกทมส่วนหนึ่ง เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพการประชุมระหว่าง
รองผู้ว่ากทม กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เป็นผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พลเอกอนุพงศ์เนี่ย
แล้วรองผู้ว่ากทมที่ไปประชุมเมื่อวานคือคุณทวิดากมลเวช รองผู้ว่าและเป็นผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆมาร่วมประชุมด้วย
อันนี้เนี่ยเขาไปคุยกันเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ การบรรเทาสาธารณภัย ในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง
แล้ว เขาเตรียมการกันไว้ยังไง ที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยท่านรองผู้ว่าบอกว่า จะจัดให้มีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ที่สามารถไปประจำทุกจุดที่มีปัญหาให้ได้เร็วที่สุด
ฉะนั้นศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร ก็จะมีหน้าที่ติดตาม ข้อมูลฝน ข้อมูลน้ำ เพื่อแจ้งให้ประชาชนคนกทมทราบเป็นระยะระยะ
ทั้งหมดนี้เป็นความหวังครับของคนกรุงเทพหลายพื้นที่ ที่มีบ้านอยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยา แล้วก็น้ำหนุนขึ้นมาก็เดือดร้อนอย่างทุกปี แล้วก็ลำบากยากจนกันทั้งนั้นแหละครับ
การแต่งตั้ง แล้วคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
คิดไม่เหมือนคนที่มาจากการเลือกตั้ง
ระบบการเลือกตั้งระบบประชาธิปไตยดีตรงนี้เองครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ